ติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ
ทางตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งได้ขยายผลคดีที่ไปจับแหล่งค้าปืนเถื่อน

ก็ขยายผลแล้วก็ไปตรวจค้นบ้านเป้าหมาย เจ็ดจุด

สามารถยึดปืนเถื่อนแล้วก็เครื่องกระสุนจำนวนมาก

ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้าขบวนการค้าปืนเถื่อน
สารภาพบอกว่าชอบปืนแต่ไม่มีเงินซื้อปืนแบบถูกกฎหมาย
ก็เลยติดต่อซื้อปืนเถื่อนผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพารักษาราชการ
แทนผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง

นำหมายค้นจากสารอาญาเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์ห้าชั้น
ย่านพระรามหกซอยยี่สิบเจ็ดเขตราชเทวี
มีเป้าหมายเป็นห้องเช่าอยู่บริเวณชั้น ห้า ของอาคารดังกล่าว
จากการตรวจค้นของตำรวจค่ะ
ก็ได้พบอาวุธปืนขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนเกือบร้อยนัดพร้อมอุปกรณ์
และชุดอุปกรณ์ตกแต่งอาวุธปืนรวมหลายรายการ
ตำรวจจึงควบคุมตัวนายฉัดชัยสแก่ทอง
ซึ่งเป็นเจ้าของห้องไว้ดำเนินคดี
การเข้าตรวจค้นห้องพักต้องสงสัยครั้งนี้

ได้ขยายผลจากคดีจับกลุ่มเอเย่นค้าอาวุธปืนเถื่อนในย่านสมุทรปราการ
และสืบทราบว่านายฉัดชัยเป็นหนึ่งในลูกค้าที่สั่งซื้ออาวุธปืนจากเครือข่ายที่ถูกจับ
นายฉัตรชัยก็สารภาพว่าปืนทั้งหมดที่สั่งซื้อมาจากเพื่อนที่รู้จักกันเมื่อหนึ่งปีก่อน
ด้วยความที่ตัวเองนั้นชื่นชอบปืนแต่ไม่มีเงินจะไปซื้อปืนที่ถูกกฎหมาย
จึงหาซื้อปืนเถื่อนมาเก็บสะสมไว้
พร้อมกันนี้ก็ยังศึกษาวิธีการใช้ปืนชนิดต่างๆจากทางอินเทอร์เน็ต
ก่อนจะดัดแปลงปืนแล้วก็วิธีเก็บเสียงเพื่อใช้ซ้อมยิงในห้องพักค่ะ